ผู้ชมที่รับชมข่าวเราอยู่ใครเพิ่งเดินทางกลับมาถึงภูมิลำเนามาถึงกรุงเทพมาถึงบ้าน
บอกหน่อยครับว่าเดินทางกลับมากี่ชั่วโมง

มิตรภาพเยอะไหมบนท้องถนนเนี่ย
เต็มพี่ดูข่าวเมื่อวานใช่ไหม
มีคนติดตั้งแต่ขอนแก่นก่อนที่จะเข้าโคราช
แล้วก็ก่อนที่จะเข้ามากรุงเทพติดตั้งแต่ตรงนั้นเลย
ทำทำความเร็วได้เพียงสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับ
ช่วงนี้หลายคนเริ่มต้นทำงานกันแล้วไปสำรวจสายเอเชีย

เหนือภาพที่เห็นก็คือบรรยากาศช่วงค่ำนะสายเอเชียช่วงอำเภอชายโยที่อ่างทองนะปริมาณรถจากภาคเหนือมุ่งหน้าเข้ามากรุงเทพมหานครก็เยอะแหละครับ
หลายคนรีบกลับมาเลี่ยงรถติดเพราะว่าเดี๋ยววันนี้คงติดกว่าเดิม
เพราะว่าวันอาทิตย์ใช่ไหมแล้วหลายคนก็ต้องทำงานวันพรุ่งนี้
ก็เลยเป็นบรรยากาศอย่างที่เห็นนะครับ
เอามาดูสายหลักที่ต้องติดทุกปีไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่
ถนนมิตรภาพเป็นจังไหนคะ มิตรภาพเยอะเลย
เพื่อนเยอะ มิตรภาพหลายบ่อ
นี่เป็นสายหลักจากสายอีสานไงคะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพเนี่ยนะคะรถหนาแน่น
มากันตั้งแต่ช่วงกลางวันนะคะจนถึงช่วงค่ำรถเยอะติดขัดชะลอตัวในบางช่วง
ตำรวจทางหลวงเขาก็ต้องแก้ปัญหานะคะ
เปิดช่องทางพิเศษเพื่อระบายการจราจร
ช่องทางพิเศษจุดที่เขาเปิดก็คือตำบลคลองไผ่อำเภอศรีคิ้ว
แล้วก็ช่วงตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจุดนี้มันจะเป็นทางแยกด้วยเนี่ยนะคะ
เมื่อคืนเขาบอกว่ารถเยอะแล้ววันนี้คาดว่าน่าจะเยอะกว่า
เพราะว่ามันเป็นวันสุดท้ายของเทศกาลปีใหม่
ทุกคนก็กลับจากภูมิลำเนากลับจากการท่องเที่ยวช่วงปีใหม่
จะเดินทางกลับมาทำงานในวันปกติก็คือวันจันทร์พรุ่งนี้ค่ะ
เอาไปสามศูนย์สี่กันบ้างพี่น้องอีสานเขาคนที่ทำงานอยู่ฝั่งตะวันออก
เขาใช้เส้นนี้นะครับกบินบุรีปักทงชัยเนี่ยนะฮะ ก็แล้วก็ถนนสายสามห้
สะแก้วเขาหินซ้อนด้วยมีประชาชนเดินทางจากอีสานนะครับ
กลับสู่ภาคตะวันออกเป็นจำนวนมากครับ

ก็เคลื่อนตัวกันได้แบบนี้เรื่อยครับ

คุณตำรวจก็อาจจะเบื่อนะฮะยืนอยู่โบกนาน
ก็ร้องเพลงไปด้วยนะฮะอยากจะคลายเครียดให้คนขับรถนะครับ
ไปดูทั้งน้ำเสียงแล้วก็ลีลาครับ
เรามารวมด้วยช่วยกัน ให้คนเฝ้าบ้านอย่าออกไปไหน
โควิดสิบเก้าที่เคยเป็นข่าวกับเราวุ่นวาย
ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร อยู่ห่างกันไว้และดี
เห็นไหมไม่รู้ว่าใครเป็นใครอยู่ห่างกันไว้แหละดี

ไม่ธรรมดาครับร้อยตำรวจโทสมควรครับ
ลิ้มสว่างภูลวัตถุนะฮะรองสารวัตรตำรวจทางหลวงครับ
น้ำเสียงดีเลยนะเนี่ยนะฮะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าคนขับ

เพราะแต่ละคันมาก็ปิดกระจกนะครับ
แต่ก็อย่างน้อยนะฮะรถติดมาถึงจุดนี้

พอให้คลายเครียดจากการจราจรจากการเดินทางกันได้บ้างล่ะครับ